การเตรียมเหล็กเป็นขั้นตอนแรกของการตีมีดโดยขั้นตอนนี้ช่างจะต้องตัดและผ่าเหล็ก
เริ่มต้นด้วยการที่ช่างจะต้องนำเหล็กที่เตรียมสำหรับการตีมีด นำไปเผาไฟในเตาเผาจนเหล็กร้อนแดงได้ที่
จากนั้นช่างจะต้องใช้ครีมจับเหล็กที่ร้อนและแดงนั้นมาวางบนทั่งเพื่อที่จะทำการผ่าเหล็ก
ซึ่งขั้นตอนนี้จะต้องใช้ช่างจำนวนสองคนนั่งอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกันเพื่อที่จะตัดเหล็ก
ซึ่งเป็นการแบ่งครึ่งด้วยเครื่องมือสกัด ที่จะทำให้ได้เหล็กสำหรับตีมีดจำนวนสองเล่ม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน